ส่วนเรื่องที่ระยองเนี่ยอันนี้ก็จะว่าไปก็คล้ายๆกันเหมือนกันคุณผู้ชมนะ คือมีกู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ย ไปส่งที่วัดแต่พอกลับบ้านไปนะลูกชายเห็นว่ายังเห็นคนเสียชีวิตอะ นั่งกินขนมอยู่ในกระบะอยู่เลย เอาอีกแล้ว เนี่ย กระบะคันนี้คุณผู้ชมฮะ เค่ะ ครับ อืม อ้าว โอ้ เอาอีกแล้ว อื้อ ฮือครับ หตุการณ์นี้ถูกโพสต์ลงในเพจต่อต้นกู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์แกลงครับเขาให้รายละเอียด
คืนวันพุธที่ผ่านมา ยี่สิบแปด ธันวาคม คุณทศพลเป็นกู้ภัยประจำจุดวังหินตำบลวังว่าไปพร้อมกับเพื่อนกู้ภัยไปตรวจสอบเหตุรถยนต์ชนสามล้อพ่วงข้างครับที่บริเวณรอยต่อหมู่แปดตำบลบ้านนาอำเภอแกลง แล้วก็อำเภอเขาชะเมาที่จังหวัดระยอง กระบะเนี่ยพลิกคว่ำตะแคงอยู่ริมถนนครับ คนเจ็บเนี่ยเป็นผู้ชายติดอยู่ในรถนะก็เลยช่วยเหลือ

พอนำร่างส่งเรียบร้อยครับกู้ภัยกลับไปบ้านในช่วงเกือบมืด
พอถึงบ้านแต่งตัวจะออกไปหาซื้อของกับลูกชาย
ลูกชายเนี่ยชื่อน้องเนอายุสามปี
น้องบอกว่าไม่ไปกับป๊า
แล้วก็บอกว่าเห็นมีคนนั่งกินขนมอยู่ท้ายรถป๊า

จนแฟนนายทศพลถามไปว่า
ทศพลไปรับศพใครมาหรือเปล่า
น้องเนลูกชายครับพูดว่าเห็นคนใส่เสื้อเขียวๆนั่งอยู่หลังรถ
ทศพลคนเป็นพ่อครับ ต้องขับรถกลับมาที่วัดแล้วบอกญาติ
ให้มาจุดทูปเชิญดวงวิญญาณลงจากรถก่อน

ไปสอบถามเหตุการณ์นี้ กับกู้ภัยหญิงคนที่ปั๊มหัวใจนายนิพนธ์คนตายอะ

นี่ฮะเขาบอกเลยน้องโบตันเนี่ยเป็นกู้ภัยหญิงนะที่ปั๊มหัวใจนายนิพนธ์
เรื่องยังไม่จบคุณผู้ชมในช่วงดึกเนี่ย
น้องเนซึ่งเป็นลูกชายของ
พี่ทศพลมีอาการตัวร้อนครับ
น้องเนนี่ตาแดงก่ำเลยต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน
หมอบอกว่าน้องเนเขาอาการไข้สูงเลยนะต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ส่วนรถก็นำไปจอดไว้ที่ศูนย์กู้ภัยครับต้องทำพิธีเจิมรถก่อน
แล้วก็จะนำกลับไปบ้านตอนนี้นำรถออกมาออกจากบ้านมาที่วัดแล้ว
นายทศพลบอกว่ามองกระจกส่องหลังเนี่ย
เห็นมีคนนั่งอยู่คุณผู้ชมแล้วตั้งแต่เป็นกู้ภัย
เขาเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ